เด็กน้อยคนนี้หน่อยค่ะน่ารักมาก
คือน้องเขาเนี่ยมาซื้อของ แล้วปรากฏว่าพ่อค้าทอนทอนตังค์ผิดไป อืม
น้องกลับมาแล้วเอาตังทอนมาคืนมาคิดคำนวณตัวเลขกันหน่อยค่ะ ตังให้หนูผิดหรือเปล่า ผิดยังไง เดี๋ยว แล้วให้เงินน้ามากี่บาท
ของทั้งหมดสามสิบสองให้เงินมาสี่สิบ เอ้า เกินมาสิบบาท เฮ้ย นับทอนเกิน เฮ้ย ดีมากเลย
เฮ้ย อยู่บ้านไหนนี่ โอ้ดีมากเลย ยอด ถ้าลูกค้าบางคนนี่กลับแล้วนี่
น้องคนนี้เนี่ยผมไม่รู้จักกันเลยเนี่ยผมทอนเงินเกินไปสิบบาทแล้วน้องยังกลับเอามาให้คืนว่าทอนเกินสิบบาท
พอดีเมื่อเช้าผมยุ่งๆหน่อยนะครับ
นี่ไง พ่อค้าเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้เลย บอกว่าผมยุ่งๆหน่อยนี่ผมทอนตังค์ให้น้องไปเกินโอ้โฮ
แล้วน้องเดินมาก็มายื่นคืนให้ชมน้องใหญ่เลยว่าน้องซื่อสัตว์มาก
นี่ถามนะลูกเต้าเหล่าใครน้องไม่ได้ตอบอะไรน้องก็เดินไปนะคะ
คือเจ้าของร้านเขาบอกว่าเด็กดีแบบนี้ให้น้องไปหยิบไอติมที่อยู่ในตู้ไปกินเลย
ตอบแทนความซื่อสัตว์แล้วก็บอกว่าผมชอบลูกค้าแบบนี้มากเลย
อยากให้มีลูกค้าแบบนี้สักร้อยคน
คุณผู้ชมแล้ววันต่อมาเนี่ยนะน้องคนนี้กลับมาซื้อของที่ร้านอีกรอบนึง
รอบนี้น่ะเจ้าของร้านน่ะโอ้ยคือให้รางวัลเป็นน้ำใจกับน้องใ
นี่เห็นไหมเป็นแบงค์ร้อยนะ
เอาให้น้องน้องเกาหัวแกรกเนี่ยแต่ก็แบบเออน้องก็รับไปอะ
ไอ้หนูเอ้ยเอาไปเถอะเป็นรางวัลของเด็กดีเ ป็นรางวัลของเด็กซื่อสัตย์ค่ะอืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุรินทร์นะคุณผู้ชมคนก็ไปชมน้องเยอะ
บอกว่าปลื้มใจแทนพ่อแม่ปลื้มใจแทนคุณครูที่สอนน้องมา
และอีกอย่างหนึ่งเจ้าของร้าน ก็น่ารักใจดีไม่ แพ้กันเลยนะคะ ขอบคุณมากครับผม นี่
นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของแบบเด็กที่จะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเนาะ
เริ่มต้นจากความซื่อสัตว์ตั้งแต่ตอนนี้